สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ
จะเจอกับเราสองสาวค่ะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่ค่ะ
เริ่มเรื่องแรกกันเลยร้อนกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ในโลกโซเชียลกับสองประเด็นแซ่บค่ะ
มาเปิดประเด็นแรกกันก่อนนะคะสำหรับต้องบอกว่าไงเดีย
ผู้กำกับสุดรักกับพระเอกสุดรักค่ะ
ต้องบอกว่าปลูกปั้นกันมาตั้งนานนมนะคะ
สำหรับพี่พศอานนท์เออ
นี่เขาโพสต์เชิงตัดเพาะไม่รู้ตัดเพาะหรือเหน็บนะ
อ่านกันเอาเองละกันคุณผู้ชมบอกว่า
แบ่งให้คนอื่นเล่นบ้างปีนี้ก็เล่นไปสองเรื่องแล้ว
พอไม่ได้เล่นก็ฟาดงวงฟาดงาทำไงได้นายทุนเขาอยากได้คนอื่น
ซึ่งจริงฟิลพี่พศอาจจะไม่ใช่แบบนี้ดิฉันใส่อารมณ์เองนะคะ
อนะคะก็ขณะเดียวกันที่นิคุณาทิพย์พระเอกเจ้าประจำของพี่พศอานนท์เขานะฮะ
มีเขาเรียกอะไรเป็นแฟนกับแตงโมแหละแต่เขาเรียกกันว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ
ก็มีการโพสต์ว่าขอสัญญาคืนให้ผมเถอะ
ผมทนกับพฤติกรรมของคุณไม่ไหวจริง
แล้วแท็กหาพจน์อานนท์ด้วย ใจใจไปเลยแท็กเลยนะคะ ใจใจ
และล่าสุดค่ะสดร้อนพี่พศก็โพสต์ตอบกลับทำนองว่า
อย่ามาโพสต์ด่าผู้มีพระคุณใครเขาทำกันเวรกรรม
หลังจากนั้นค่ะเรานะคะด้วยความอยากรู้อยากเห็นพยายามแล้วค่ะคุณค่ะ
โทรหาทั้งพี่พศแล้วก็น้องนิกสรุปว่าไม่รับสายทั้งคู่นะฮะ
ก็ต้องรอคำตอบกันต่อไปแหละว่าตกลงจะเอายังไง
เผลอเดี๋ยวรอส่องไอจีก็ได้เผลออาจจะแบบอารมณ์เย็นลงแล้ว
อาจจะไปคุยกันหลังบ้านแล้วอะไรยังไง
ต้องรอเขาก่อนแป๊บนึงนะคะ ใช่จ้ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องแซ่บไม่แพ้กันค่ะ
เป็นเรื่องข่าวเมาส์มาจากรายการข่าวใส่ไข่มาอีกแล้ว
ดาราคู่จิ้นที่หน้าฉากรักกันมากคิดตามไปเรื่อยนะคะ
แต่พอลงเวทีแยกห้องแยกมุมด่ากันไปแล้ว
ขนาดนั้นหลายคนคอมเมนต์พุ่งไปนู่น
พอกับนางแบบผมยาวเรื่องมากคนหนึ่ง
ที่พี่ม้าออนภาทนไม่ไหวกับพฤติกรรม
เรื่องมากเกินเบอร์มากเลยนะคะ
แต่ก่อนพี่ม้าก็ชอบนะแต่บอกว่าเดี๋ยวนี้เรื่องมากเกินก็เลยไม่ชอบแล้ว

เขาบอกว่าแววมาว่าคนนี้เป็นนางเอกที่ชื่อเหมือนขนมสักอย่างหนึ่ง
จริงไม่จริงไม่รู้แหละ แต่ว่าอย่าลืมดูบันเทิงไทยรัฐก็แล้วกัน
ก็ดูข่าวใส่ไข่ด้วยได้ความยังไงก็มาเล่าเราด้วยละกันนะคะ

สวสมัยหัดพิมพ์คอมพิวเตอร์ใหม่ เออนะคะก็